ชัดเจนอะไรนะคะ พอถึงวันที่สองเนี่ยเขาก็มีการเก็บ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

วันนี้คุณจอมขวัญขออนุญาตลาอีกหนึ่งวันนะครับ

วันนี้ถามตรงคุยกันเรื่องสถานการณ์โควิดสิบเก้านะครับ
คงต้องกลับมาคุยกันอีกครั้งนะครับ
หลังจากที่หนึ่งร้อยวันที่ผ่านมาเนี่ย
เราไม่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่จากในประเทศเลยนะครับ
มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ก็คือผู้ที่เดินทางเข้ามาจากต่างประเทศ
แล้วก็อยู่ในสถานที่กักกันของรัฐ
แต่เมื่อวานนี้วันที่หนึ่งร้อยหนึ่งนะครับ
ก็มีการเปิดเผยว่าพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เป็นการติดเชื้อจากในประเทศ
วันนี้มีการแถลงชัดเจนเรียบร้อยครับ
จากทางสบคนะครับท่านผู้ชมครับ
โดยผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้ที่สบคแถลงเนี่ยมีสี่คน
คนเนี่ยหนึ่งในนั้นคือผู้ชายเป็นชายไทยอายุสามสิบเจ็ดปีนะครับ
ที่เขาเป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่ติดจากในประเทศนี่แหละฮะ
แต่ต้องไปไล่สอบสวนโรคกันต่อว่าจะไปติดมาจากใคร
อีกสามคนเนี่ยเป็นผู้ติดเชื้อที่เขาเดินทางเข้ามาจากต่างประเทศนะครับ
มาจากสหรัฐมาจากสิงคโปร์แล้วก็ซาอุดีอาราเบีย
ผู้ที่ติดเชื้อที่เดินทางเข้ามาจากต่างประเทศ
อันนี้ก็อย่างที่เราทราบเราก็กันเอาไว้ในสถานที่กักตัวของรัฐอยู่แล้วนะฮะ
กว่าที่จะครบกำหนดแล้วไม่มีเชื้อถึงเข้ามาได้
แต่คนนี้นะครับทุกผู้ชมครับอย่างที่ท่านทราบข้อมูลนะครับ
ก็คือเขาเป็นผู้ต้องขังชายนะครับ
เป็นผู้ที่เข้าสู่กระบวนการคุมขังในเรือนจำ
แล้วก็ไปฟังคำตัดสินของศาล เกี่ยวกับคดีที่มีอยู่นะฮะ
ทีนี้พอเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ

ที่เขาเป็นผู้ต้องขังที่เคยเป็นดีเจ

เข้าสู่ระบบกักกันเข้าแดนปกติในเรือนจำ
เมื่อยี่สิบหกสิงหาคมตรวจหาเชื้อครั้งที่หนึ่ง
ในวันที่สองกันยายนพบเชื้อนะครับ
โดยเขาเริ่มป่วยตั้งแต่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมแล้วนะครับ

มีเสมหะและเข้ารับการรักษาที่ทันทสถานในโรงพยาบาลราชธรรม
ทีนี้แหละครับก็ต้องไปไล่กันต่อนะฮะ
ครอบครัวที่ทำงานนะครับ
เรือนจำที่ไปคุมขังอยู่นะครับ
แล้วเดินทางมาที่สารอาญาด้วยนะครับ
เพื่อมาฟังคำพิพากษาในคดี
จากนี้ไปเราจะทำยังไงเราจะเอายังไงกันต่อนะครับ
สถานการณ์ณขณะนี้เป็นเรื่องที่ คาดการณ์กันอยู่แล้ว
ว่ามันต้องเกิดขึ้นหรือว่าเป็นเรื่องที่เราต้องตกอกตกใจ
หรือเราจะต้องช่วยกันอย่างไรต่อไป
วันนี้เราคุยกับทางอาจารย์ที่ศึกษาข้อมูลด้านนี้นะครับ
แล้วท่านก็ออกมาให้ข้อมูลกันอยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับ
รองศาสตราจารย์นายแพทย์ธีระวรธนารัตน์นะครับ
ท่านอาจารย์ประจำคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยนะครับ

ครับอาจารย์ครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยผู้ติดเชื้อรายใหม่ จากในประเทศเนี่ย
หนึ่งร้อยวันเราไม่ติดจากในประเทศเลยนะฮะ
ตามข้อมูลที่มีการแถลงกันมาตลอดทุกวันเนี่ย
แต่เมื่อวานนี้พบหนึ่งคนเนี่ยอย่างที่ทราบข้อมูลกัน
เราจะต้องต้องตกใจหรือว่าต้องหวั่นวิตกต้องหวาดกลัวหรือ
มันก็เป็นเรื่องที่มันจะต้องมีอยู่แล้วหรือยังไงฮะอาจารย์
ผมเรียนคุณภาคภูมิอย่างนี้ครับ ว่าการ ครับ
การ ไม่มีเคสรายงานเลยมาร้อยวันเนี่ยมันไม่ได้มีความหมายอะไร
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้การันตีว่าเชื้อไวรัสมันหายไปจากประเทศไทย
อาจจะมีคนที่ติดเชื้ออยู่อยู่แห่งหนตำบลใดเราไม่รู้
เพราะว่าคนติดเชื้อเนี่ยเขาอาจจะไม่มีอาการก็ได้
หรือมีอาการน้อยๆไม่ต้องมาโรงพยาบาลก็ได้
ซึ่งกลุ่มคนเนี้ยก็จะมีจำนวนอยู่เยอะพอสม
เพราะว่าร้อยคนที่ติดเนี่ยนะจะมีอาการหนักจริงๆเนี่ยประมาณสิบห้าคน
ส่วนที่เหลือก็จะเป็นไม่มีอาการแล้วก็อาการน้อย
ซึ่งตรงนี้เราไม่สามารถที่จะมีระบบไปตรวจคนทุกคนในประเทศได้

รายงานว่าติดเชื้อในเรือนจำเนี่ย
อย่างน้อยมันเป็นสัญญาณที่บกบอกบอกเขาว่าเชื้อเนี่ยมันยังอยู่กับเราในประเทศนะครับที่น่าห่วงเนี่ยคือผมอยากให้เราห่วงแต่ว่าอย่าเพิ่งตลกนะครับที่น่าห่วงคือหนึ่งเราไม่รู้ว่าชายคนนี้เขาติดเชื้อมาจากต้นต่อที่ไหนใครเป็นคนแพร่ให้นี่คือเรื่องแรกนะครับเรื่องที่สองก็คือตัวเขาเองเนี่ยกว่าจะมา
ตรวจพบเชื้อคือตอนช่วงวันที่ยี่สิบเก้าอย่างที่เมื่อกี้คุณภาคภูมิได้เรียนไปนะครับนะซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยที่เขาใช้ชีวิตทางช่วงกลางวันหรือว่าทำงานตอนช่วงกลางคืนเนี่ย เขาอาจจะสัมผัสคนนี้จำนวนมากและเราไม่รู้ว่ามากแค่ไหน และจำนวนเหล่านั้นเนี่ยได้รับเชื้อไปบ้างหรือไม่ นะครับและมี ครับ อืมครับ ครับ
ข้อมูลของทาง เจ้าหน้าที่เนี่ยก็คือเขาตรวจครั้งที่
หลังจากที่เข้าเรือนจำเมื่อยี่สิบหกสิงหาคมนะฮะ
แล้วเริ่มป่วย ยี่สิบเก้า สิงหาคม

ว่าไล่จากสองกันยายนลงไปเลยเนี่ย
โอ้โหมันจะไปถึงประมาณ สิบเก้า ยี่สิบ สิงหาคมอะ
อาจารย์ ใช่ครับคุณภาคภูมินั่นคือแปลว่าโหมันยากมากเนาะในในแง่ของการที่สมมติเราจะไปไล่ดูสิบ สี่วันหลังก่อนหน้านี้ ครับ

มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์นี่น้อยมากครับ ครับ
เพราะฉะนั้นนั่นนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ผมบอกบอกว่าเออน่าเป็นห่วง น่าเป็นห่วงว่าโอกาสยากมากที่จะ
สามารถไปเก็บรายละเอียดได้ทั้งหมดที่ถูกต้อง
ตามความเป็นจริงว่าไปเจอใครบ้างที่ไหนเมื่อไหร่
แล้วจากข้อมูลของผู้ชายคนนี้ก็คือเขาไม่เคยเดินทางไปต่างประเทศนะฮะ ใช่
ก็คือทำงานอยู่ที่ร้านอาหารนี่แหละแล้วก็อยู่ที่คอนโดนี่แหละใช่ไหม
ถูกครับเพราะฉะนั้นยืนยันว่าเป็นการติดเชื้อในประเทศแน่แต่ว่ามันอยู่ตรงไหน
ใครเป็นแหล่งแพร่เชื้อตอนนี้เป็นสิ่งที่เราไม่รู้นะครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่บอกว่าตอนนี้ทางเลือกที่เรามีและดีที่สุดก็คือ
กระตุ้นเตือนให้พวกเราทุกคนนะฮะประชาชนป้องกันตัวเองอย่างเต็มที่
ใช้ชีวิตประจำวันก็ใส่หน้ากากเสมอ ล้างมือบ่อยๆอยู่ห่างจากคนอื่นนิดหนึ่ง
หนึ่งเมตรอย่างน้อยนะครับ แล้วก็คอยสังเก อืม
อาการตนเองว่าเออเรา
ไม่สบายยังไงบ้างไหมถ้าไม่สบายคล้ายหวัดหรือหวัดใหญ่ก็ ควรจะหยุดงานหยุดเรียนแล้วก็ ไปตรวจรักษากับทางคุณหมอ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดวาดภาพก็คือใครที่เคยอยู่สัมผัสใกล้ชิด
หรือว่าเคยเจอเจอกับผู้ชายคนนี้เนี่ยซึ่งวันนี้เขาก็ไล่ตรวจกันแล้วนะฮะ
ในส่วนของนักโทษในเรือนจำเจ้าหน้าที่ของเรือนจำเจ้าหน้าที่ของศาล
ครอบครัวนะครับหรือว่าคนที่ทำงานร้านอาหารด้วยกัน
ต้องมาตรวจให้หมด ถ้าตรวจแล้วไม่เจอก็สบายใจไป
แต่ถ้าเจอก็ต้องไล่ไปต่ออีกใช่ไหมฮะว่าคนที่เจอเขาก็เคยไปไหน
ไปเจอใครอะไรยังไงมาอีก ใช่ครับแต่ตอนนี้คือเอาไล่เก็บจากคนที่ตรงตรง
ให้หมดก่อน แต่ว่าหากคุณภาคภูมิดูรายละเอียดเนี่ยนะ
คุณภาคภูมิอาจจะมีความสงสัยเหมือนที่ผมผมกำลังกังวลอยู่ก็ได้
ว่ารายงานที่รัฐตอนนี้ประกาศออกมาเนี่ยมันยังมีช่องโหว่อยู่บ้างนะครับ
ยังไงฮะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นเขารายงานจำนวนคนที่สัมผัสกับผู้ติดเชื้อรายเนี้ย
จำนวน total ทั้งหมดห้าร้อยแปดสิบเก้าคน ห้าร้อยกว่าคนเนี่ยส่วนใหญ่มาจากทางเรื่องของศาลนะครับ ในขณะที่จำนวนคนที่รายงานว่าสัมผัสและเสี่ยงสูงเนี่ยมี อืม ครับ ครับ
เวลาเราไปเที่ยวสถานบันเทิงเนี่ยเรารู้อยู่ว่ามันมีโอกาสแพร่ได้เนี่ยกับหลายคนมาก
ส่วนใหญ่ก็จะมา แล้วก็มีกิจกรรมมีเต้นบ้างมีอะไรบ้างโดยที่อาจจะไม่ป้องกันมีการ
แชร์เรื่องเรื่องแก้วน้ำกันบ้างช้อนส้อมกันบ้างเหล่านี้เป็นต้น
ทำยังไงถึงจะได้ข้อมูลนี้มาว่าในวันต่างๆที่ไปทำที่เขาไปทำงานเนี่ย
มีผู้ใช้บริการเนี่ยคือใครบ้างและแจ้งเตือนคนเหล่านั้น
นะครับให้อย่างน้อยให้ครบถ้วนสมบูรณ์ให้ให้รู้ว่าเฮ้ยตัวเองเนี่ยมีความเสี่ยงนะ
ลองสังเกตการณ์แล้วก็ตรวจด้วย ซึ่งตรงนี้ก็ท้าทายมาก
เพราะว่าระบบฐานข้อมูลการบันทึกการมาใช้บริการของร้านเนี่ย
จำเป็นต้องมี หรืออย่างน้อยเรื่องของไทยชนะการเช็คอินเช็คเอาท์
ต้องทำให้สมบูรณ์ซึ่งในความเป็นจริงตอนนี้เราก็ยอมรับว่า มีการย่อหย่อนไปเยอะนะครับ ครับ
อ่า คือทางร้านเนี่ยเขาก็ทำงานอยู่หลายสาขาด้วยนะ
แต่ทางร้านก็บอกว่าลักษณะหน้าที่ของผู้ชายคนนี้เป็นดีเจ
ก็จะอยู่ในสถานที่ที่เขาอยู่ในวงอยู่ในจำกัดของเขาอยู่แล้ว
ไม่ได้ไปเจอเจอไม่ได้ไปอยู่กับผู้มาใช้บริการกับแขกที่มาเที่ยวที่ร้านอะไรเยอะแยะ
แต่มันก็อดคิดภาพไม่ได้ตามที่คุณหมอบอกใช่ไหมฮะเราก็ไม่รู้ว่าเขาอะไรยังไงกันบ้าง
ใช่ครับก็กันไว้ดีกว่าแก้เพราะฉะนั้นก็คือถ้าเราทำเยอะไว้ก่อน
มันก็โอกาสที่จะ safe safe กว่ามันก็มีสูงนะครับ นี่ประการที่สอง ครับ
จากเรื่องของคนที่มาใช้บริการในร้านอาหารแล้วเนี่ยถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ย
ทางรัฐเองเขายังไม่ได้ให้รายละเอียดเกี่ยวกับการใช้ชีวิตประจำวัน
ตอนช่วงไม่ได้ทำงาน ของผู้ติดเชื้อ เราจะพบว่าเขาทำงานตอนกลางคืน อืมครับ
แต่ว่าจริงเนี่ยเรามี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงช่วงกลางวันเขาไปไหนมาบ้าง
ในช่วงวันวันที่อาจจะสามารถแพร่เชื้อได้เขาได้ไปกินร้านอาหารที่ไหนบ้างไหม
ไปดื่มที่ไหนบ้างเปล่าหรือว่าไปซ้อมดนตรีเปล่าหรือว่า
หรือว่าไป อะไรดีล่ะไปขนส่งสาธารณะ อะไรบ้าง
ตรงนี้ก็จะเป็นอันที่มีโอกาสที่จะเกิดการติดเชื้อแพร่เชื้อกันได้โดยไม่รู้ตัว
ก็ต้องเอาให้เหมือนกับหลายกรณีใช่ไหมฮะก็ต้องไล่กันให้หมด
คนที่เขาเคยไปสถานที่เดียวกันจะได้มาตรวจสอบกันให้หมด ใช่ไหม ใช่ครับ
ถ้าจะบอก มาอย่างนี้เนี่ยเพราะว่ามันเป็นมาตรฐานการปฏิบัติในการควบคุมป้องกันโรค
เขาสอบสวนละเอียดมากนะฮะแล้วก็นำเสนอรายละเอียดทั้งหมดเลยนะครับ
พื่อให้ประชาชนได้รับทราบและประเมินตนเองจะได้ปฏิบัติตัวได้ถูกต้องเหมาะสมครับ
ครับ อาจารย์ครับมันส่งสัญญาณอะไรกับเราบ้าง
พอเราเจออย่างนี้เนี่ยติดเชื้อในประเทศ เจอแล้วผ่านไปหนึ่งร้อยวันเจอแล้วคนนี้เจอแล้วเนี่ย
มันจะส่งสัญญาณอะไรแล้วบ้างนับจากนับจากนี้เป็นต้น ไป ส่ง
เดี๋ยวเรื่องของสัญญงสัญญาโดยจะต่อสายอีกทีหนึ่งเดี๋ยว

เพราะว่าคำถามนี้สำคัญเหลือเกินที่อาจารย์กำลังตอบนะครับ
ว่ามันส่งสัญญาณอะไรบ้างนะครับ
ช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวนะครับท่านผู้ชมครับ

กับรองศาสตราจารย์นายแพทย์ธีระวรธนารัตน์นะครับ
อาจารย์จากคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ
อาจารย์ครับเรื่องของสัญญาณที่จะส่งออกไป
เกี่ยวกับการพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ในไทย
ที่เราคุยกันไว้เมื่อสักครู่นี้ครับอาจารย์ครับ
อาจารย์บอกว่าเรื่องนี้มันเป็นสัญญาณที่น่าห่วงอยู่นะฮะ
เดี๋ยวฟังอาจารย์นะครับว่าอาจารย์มองว่าน่าห่วงยังไงครับอาจารย์ครับ
จริงๆเนี่ยการติดเชื้อภายในประเทศนะครับ
ถ้ามันเป็นระลอกสองเนี่ยประเทศอื่นทั่วโลกเนี่ยนะฮะ
เขาโชว์ให้เราเห็นแล้วว่าสาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากการนำเข้าจากต่างชาติเข้ามาในประเทศนะครับ
หลายๆประเทศเลยถ้าเราตามดูจะพบว่าเขาก็เคยคุมได้เป็นเป็นร้อยวัน
เหมือนกับเราเช่นเวียดนามใช่ไหมครับ
หรือประเทศอื่นที่คุมได้ดีมาก่อน เช่นสิงคโปร์ ญี่ปุ่น อะไรเหล่านี้เป็นต้น
เขาเจอระบาดระลอกสองมา และตอนนี้กำลังปวดหัวกันหนัก เพราะว่ามันก็คุมได้ยากขึ้นใช้เวลานาน
และเกิดผลกระทบอย่างรุนแรงนะครับ
สาเหตุเนี่ยของทุกประเทศเกิดจากการที่เขาแง้มประตูประเทศ
เปิดให้กลุ่มเป้าหมายต่างๆเดินทางเข้ามา นะครับ ครับ

เพราะฉะนั้นเนี่ยระบาดระลอกสองของประเทศอื่น
จึงสอนเราว่าเฮ้ยทุกประเทศถ้าเกิดแง้มประตูประเทศจะเกิดเคสใหม่ในประเทศเนี่ยเสมอ
เพราะฉะนั้นนั่นเนี่ยผมลองเล่าให้เราฟังตรงนี้
เพื่อให้เราหวนคิดกลับมาที่เมืองไทย
เราปลดล็อกระยะที่ห้ากับระยะที่หก ผ่อนคลายให้กลุ่มเป้าหมาย สิบเอ็ด กลุ่มเป้าหมายเนี่ย
ค่อยๆทยอยเดินทางเข้ามาตั้งแต่ต้นกรกฎาคม
และเราเจอเคสใหม่ที่เป็นติดเชื้อในประเทศคือเคสเนี้ย
พอดี นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นเหตุการณ์ที่คาดได้ว่ามันจะเกิดขึ้นแน่ๆหากแง้มประตูประเทศ
แต่อีกในหนึ่งคือถ้าไม่แง้มมันก็จะไม่เกิด
นั่นแปลว่าก็ต้องชั่งดูให้ดีเกี่ยวกับเรื่องอะไรฮะความเสี่ยงที่มันจะเกิดขึ้น
การแง้มประตูประเทศแน่นอนเพราะว่าประเทศเราเนี่ยอยู่ประเทศเดียวก็คงลำบาก
และพลเมืองเราอยู่ต่างประเทศและอยากจะทยอยกลับเข้ามาก็ต้องก็จำเป็น
และเราเป็นแผ่นดินแม่ที่ต้องต้อนรับดูแลเขา
ส่วนกลุ่มเป้าหมายอื่นเนี่ยผมอยากจะให้เราใช้บทเรียนของเคสเนี่ยมาสอนเรา
สอนทั้งรัฐเอง สบคและประชาชนในการพิจารณาว่าถ้าจะเปิดรับกลุ่มเป้าหมายเข้ามาสู่ในประเทศเนี่ย
ควรจะเป็นกลุ่มเป้าหมายที่จำเป็นอย่างยิ่งยวดจริง
ผมยกตัวอย่างเช่นพลเมืองของเรา อันที่สองคือครอบครัวของพลเมืองของเรา
นอกจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมติมีเรื่องของแรงงานต่างชาติที่เราจำเป็นต้องพึ่งพาเขาเพื่อขับเคลื่อนอุตสาหกรรมภายในประเทศเราด้วยเนี่ย
เราก็เลือกเฉพาะเท่าที่จำเป็น มันก็จะช่วยทำให้ลดความเสี่ยงในการจะเกิดระบาดระลอกสองเนี่ยได้ แต่ถ้าเกิดเราหน้ามืดตามัวเราเปิดหมดเลย เปิดอาซ่าเนี่ยนะฮะหายนะมา
เป็นเป็นคำถามที่ดีมากครับ สิ่งที่ผมเรียนก็คือบอกว่าไอ้การแง้มประตูประเทศของเราเนี่ย
พอเปิดให้กลุ่มเป้าหมายเดินทางเข้ามาเนี่ย เราผ่อนคลายอย่างอื่นด้วยเช่นการเปิดด่านนะครับ นะ ครับ
เราจะพบบอกว่าคนที่ทยอยเข้ามาเนี่ยมีอยู่สองประเภทคือ
ที่เข้ามาทางทางระบบทางการตามปกติเข้าระบบเรื่องของการกักตัวเอ่อคัดกรองกักตัว สิบสี่ วันนะครับ
อีกประเภทหนึ่งก็คือลักลอบเข้ามาทางชายแดนธรรมชาติ หรือเรื่องของพอเปิดด่านแล้ว
มีการติดสินบนหรือมีคนช่วยนะฮะในแง่ของลักลอบผิดกฎหมายนะครับ
ไอ้แบบที่สองเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีความเคร่งครัดเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นนะครับครับ
ส่วนแบบแรกเนี่ยระบบการคัดกรองกักตัว สิบสี่ วันนะครับ
ถามบอกว่ามันเป็นมาตรฐานไหมคำตอบก็คือใช่เป็นมาตรฐาน
และสามารถช่วยกันคัดกรองเพื่อดูจนแน่ใจว่าเขาไม่น่าจะติดเชื้อแล้ว
จึงจะสามารถปล่อยเข้ามาเพื่อใช้ชีวิตในประเทศได้ นะครับ ครับ
แต่ผมย้ำเตือนอย่างนี้ว่าแต่ว่า สิบสี่ วันเนี่ย
มันจะกันได้ถึงระดับหนึ่งเช่นประมาณสัก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
มันจะมีโอกาสที่จะเกิดเคสหลุดได้หลุดคือติดเชื้อ
แต่ติดเชื้อในปริมาณน้อยๆเพิ่งเริ่มและตรวจและตรวจไม่พบสองครั้ง
ตอนช่วง สิบสี่ วัน แล้วก็หลุดออกมาจากระบบการกักตัวนะครับ ครับ
ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดเขาติดเชื้อแล้วเขาหลุดจากระบบการกักตัว
ตรวจแล้วก็ไม่เจอเนี่ยเขาก็มีโอกาสไปแพร่ให้กับคนในสังคมได้เช่นกัน
แต่เปอร์เซ็นต์มันจะน้อยๆนะครับ ตรงเนี้ยเราคงจะกันลำบาก
หากประชาชนไม่ป้องกันตัวเองนะครับตรงนั้นก็คือแปลว่า
ถ้าเกิดมันหลุดเรารู้อยู่แล้วมีโอกาสหลุดแต่หลุดน้อยเนี่ย
ประชาชนจำเป็นต้องมีความตื่นตัว รู้ว่าเฮ้ยพอเปิดทยอยเข้ามา
ถึงมีระบบการกันแบบนั้นอยู่เนี่ยแต่ว่าจะมีโอกาสหลุดได้นะครับ
ทำเป็นกิจวัตรเป็นนิสัยมันจะช่วยป้องกันการระบาดวงกว้างได้ครับ

อาจารย์ครับแบบไหนที่ถึงจะเรียกว่า ระบาดรอบสองแล้วล่ะ
อย่างคนเดียวอย่างเงี้ยอันนี้ถือว่ายังไม่ได้ระบาดรอบสองใช่ไหมแค่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ในประเทศ
โอเค อย่างนี้ครับ ก็คือการติดเชื้อกลับมาแล้วในประเทศ คือเจอแล้วในประเทศนะครับมันอาจจะไม่ได้จากไปไหนหรือมันเข้ามาใหม่ก็แล้วแต่แต่มันมีอยู่ในพื้นที่เราแล้ว ครับอืมครับ ครับ
ถามบอกว่ามันระบาดแล้วหรือยัง คำตอบก็คือด้วยข้อมูลตอนนี้ที่เรามีอยู่เนี่ยนะครับเราบอกไม่ได้ว่ามันระบาดแล้วหรือยังเพราะเรายังไม่เจอเคสอื่น เออ
แต่ไม่ได้การันตีว่าไอ้การไม่เจอเคสอื่นหรือไม่มีรายงานเคสอื่นตอนนี้ นะมันมันไม่ได้แปลว่าไม่มีเคสติดเชื้อคน อื่นๆในประเทศนะครับตอนนี้เคสนี้อาจจะมีการแพร่ไปให้คนเยอะและเยอะแยะแล้วก็ได้ครับ
เพียงแต่ว่าเรายังตามไม่เจอหรือตรวจยังไม่เจอ นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถามบอกว่าสรุปแล้วเป็นยังไง อืม
หนึ่งมีการติดเชื้อในประเทศแน่นอนชัวร์นะครับ ถามว่าระบาดแล้วหรือยังข้อมูลตอนนี้บอกไม่ได้ อาจจะมีการระบาดหรือไม่มีก็ได้
ซึ่งตรงนี้ต้องมีการติดตามกันต่อไป ครับ คือเราก็ต้องระวังกันต่อไปจนกว่าจะมีวัคซีนใช่ไหมฮะประมาณอย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์
ผมคิดว่าโดยธรรมชาติของโรคระบาดนะครับ ถ้าเกิดสมมติดูสถานการณ์รุนแรงลักษณะแบบนี้ทั่วโลกเนี่ยมันโดยธรรมชาติของมันมันจะค่อยๆซาลงโดยใช้เวลาอีกหกถึงสิบแปดเดือนครับ หกเดือนถึงสิบแปด ครับ ครับ
แต่มันอาจจะเร็วกว่านั้นได้หากเรามีอาวุธอย่างอื่นเพิ่มเติมคือยารักษาหรือวัคซีนป้องกันหรือทั้งสองอย่างนะครับตอนนี้เนี่ยทุกคนเราพยายามจะทุ่มทรัพยากรไปช่วยกันคิดค้นเรื่องของยาเรื่องของวัคซีนวัคซีนได้ยินว่าภายในอีกสัก๖เดือนข้างหน้าเราน่าจะน่าจะเห็นแล้วว่าจะมีกี่ตัวที่สามารถผ่านด่านทดสอบแล้วแล้วน่าจะมี
ดอาวุธของคนมันยังไม่เกิดขึ้นนั่นก็คือการสร้างภูมิคุ้มกันภูมิต้านทานของตัวเองของคนที่จะไอเชื้อ

อยู่กับเราไปอีกสักประมาณสิบแปด
เดือนประมาณอย่างนี้ใช่ไหมฮะอาจารย์ อืมอ่าโควิดสิบเก้า ใช่ครับ ก็ช่วยกันในการยกป้องกัน
ครับครับวันนี้ขอบพระคุณสำหรับข้อมูลแล้วก็ความรู้นะครับอาจารย์ครับ

ท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์ธีระวรธนารัตน์นะครับ
จากคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยนะครับ
ท่านผู้ชมครับเราพักกันครู่เดียวช่วงหน้าคุยกับทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
พอเจอแบบนี้เข้าแล้วเนี่ยจะเอายังไงกันต่อนะฮะ
คนไทยเราเจ้าหน้าที่ไทยเราเราจะทำยังไงกันต่อช่วงหน้ากลับมาครับ
ท่านผู้ชมครับเรื่องของโควิดสิบเก้าที่เราพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ที่ติดเชื้อในไทยนะฮะ
อย่างที่แถลงกันวันนี้หนึ่งคนนะครับ
เราจะคุยกับทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับว่าจากนี้ไปนะครับ
เราจะดูแลแก้ไขป้องกันช่วยกันอย่างไรต่อนะครับ
ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
คุณสาธิตปิตุเตชะนะครับอยู่กับผมที่ถามตรงๆนะครับ

ครับท่านรัฐมนตรีครับก็คงต้องถามกันแล้วครับว่า
เออเนี่ยพอเจอแบบนี้คนไทยที่กลับมาพบการติดเชื้อในประเทศ
ร้อยวันเรายังไม่เจอเลยเมื่อวานนี้เจอนะฮะวันนี้แถลงไปแล้ว
จากนี้ไปจะยังไงต่อฮะเราจะเอาอยู่ไหมหรือว่ามันจะแพร่วงขยายวงกว้างเป็นระบาดรอบสองไหมฮะ
หรือว่ายังไงฮะ
แต่ตั้งแต่การตรวจพบตั้งแต่เมื่อวานกับวันนี้
วันนี้ก็มีการ ลงพื้น
ที่นะครับโดย กองสอบสวนโรคแล้ว
เอารถพระราชทานที่จะไปตรวจ เอ่อสวอปหาเอ่อ
ผู้ที่ติดเชื้อและมีความเสี่ยงที่ถนนข้าวสารไปให้บริการ
คือพูดง่ายๆเราได้ ดำเนินการเพื่อที่จะไป
เสี่ยงสูงในแง่ของสัมผัสนะครับหรือ หรือผู้ที่มีความเสี่ยง ในทุกระดับ
อะไรส่วนของการสอบส่วนโรคนี่ก็ต้องเรียนว่ายังขณะนี้เนี่ยอยู่ในระหว่างการสอบส่วนโรค
ซึ่งยังมีความเป็นไปได้นะครับวันนี้ที่มีการแถลงกันมาแล้ว
ก็จะมีความเป็นไปได้ว่าคือต้องยอมรับว่าไทม์ไลน์ของผู้ติดเชื้อ
มันมีไทม์ไลน์ที่ คล้ายกับไปในหลายสถานที่
แล้วก็เจอคนในในพื้นที่ที่มีคนจำนวนมาก
เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่จะไป สรุปหรือว่าพูดง่ายการสอบสวน
มันยังไม่ได้ชี้ชัดไปได้ว่ามีที่มาอย่างไร
ผมเข้าใจว่าคนส่วนใหญ่คนไทยส่วนใหญ่ก็ต้องการทราบว่า
มันไม่มีเชื้อในประเทศไทยมาร้อยวันเนี่ยแล้วทำไมมันติดเชื้อขึ้นมาได้
ครับ ก็ในส่วนนี้ก็ต้องก็ต้องเรียนว่าก็
แล้วแล้วค่อยมาสรุปกันอีกที
แต่ว่ามีความเป็นไปได้ในส่วนไหนบ้าง
ก็วันนี้ก็มีความเป็นไปได้ในเชิงว่า
เขาอาจจะไปสัมผัสกับคนต่างชาติ
ที่มาอยู่ในสถานที่บันเทิงนี้เขาทำงานหรือไม่อย่างไร
ผมใช้คำว่าอาจจะนะครับหรือว่า อาจจะไป
สัมผัสกับคนที่ติดเชื้อแต่ยังไม่ได้แสดงอาการ
ขึ้นมาทีนี้ทั้งหมดนี้จะต้อง

ที่ที่เราจะมีกำหนดก็คือย้อนหลังไปสิบกว่าวันหรือ
เจ็ด วันในช่วงที่เราคาดการณ์ว่าจะเป็นช่วงที่มีการระบาดของช่วงที่มีการแพ
เชื้อของของคนติดเชื้อซึ่งนี้เป็นหน้าที่ที่กองกองสืบสวนโรคจะทำงานต่อไป
แต่ว่าในส่วนของการป้องกันเพื่อไม่ให้การเกิดการแพร่ระบาด
ก็เรียนว่าขณะนี้มีการขีดวงและกักตัวทั้งผู้ที่มีความเสี่ยงสูง
จำนวนหนึ่งนะครับและมีความเสี่ยงต่ำประมาณ ห้าร้อยกว่า
ทั้งหมดประมาณห้าหกร้อยคนนี้ก็ดำเนินการเรียบร้อยแล้วกำลังติดตามในส่วนที่ยังตามไม่ได้อยู่ครับ
ครับท่านท่านรัฐมนตรีครับเรื่องของการที่เราจะต้องมาเจอผู้ที่ติดเชื้อรายใหม่
ที่เกิดขึ้นจากการติดเชื้อในประเทศเนี่ยเป็นสิ่งที่เราก็ประเมินอยู่แล้วว่ามันจะต้องเกิดหรือเปล่าครับ
หรือว่าโอ้โหมันเกิดขึ้นได้ยังไงมันไม่น่าจะเป็นไปได้อย่างนั้น
ว่ามันก็มันก็จะต้องมีขึ้นอยู่แล้วอย่างนี้
โดยสถานการณ์เราต้องเรียนตรงว่าการจะเกิดขึ้นเนี่ยเราคิดว่ามันต้องมีอยู่แล้ว
เนื่องจากว่าคำว่าระลอกสองที่เกิดขึ้นในทุกประเทศเนี่ย มันมันเกิดขึ้นได้เนื่องจากว่า สถานการณ์ของโลกเนี่ยมันมีการแพร่ระบาดจำนวนมากขึ้นเรื่อย
ผู้ติดเชื้อก็มีมากขึ้นเรื่อยแต่เราเนี่ยมันเป็นประเทศที่เหมือนกับมีการติดเชื้อน้อย

แต่ว่าพอดูพอดูสถานการณ์เนี่ยเพราะพูดง่าย
การแพร่ระบาดของโควิดเนี่ยมันคือโรคระบาดประเภท
ในในโรคระบาดเนี่ยมันเดินทางมากับคนเพราะฉะนั้น
การปิดกั้นคนการเดินทางเนี่ยถ้าปิดกั้นคนได้ก็ทำให้แพร่ระบาดได้น้อย
แต่ว่าจะถามว่าจะปิดได้ทั้งหมดหรือไม่เนี่ยเราคิดว่ามันอาจจะปิดไม่ได้หมด
ที่ประเทศเขาเขาไม่มีงานทำเขาไม่เขาไม่มีรายได้เขาก็จะอดตาย
เขาจึงดิ้นรนที่จะเดินทางมาที่บ้านเรา
แต่พอร้านเราปิดเนี่ยเขาก็หาวิธีว่าจะมายังไง
พอหาวิธีทางหาวิธีโดยที่ไม่ถูกต้องเนี่ย
มันก็ไม่ถูกกักตัวมันจึงมีความเสี่ยงสูงมากกว่ากรณีที่เราเปิดให้เข้ามาได้
ผมจึงไปดำเนินการที่จะให้จันทบุรีเนี่ย ครับ
ซึ่งจะจะดำเนินการได้เร็วนี้นะครับ อันเนี้ย อ่า
การที่จะคาดการณ์ว่าเกิดระลอกสองเนี่ย
อาจจะเกิดขึ้นได้โดยกลุ่มคนที่มาจากต่างประเทศได้

ส่วนเรื่องของว่าเราก็พยายามทำให้ดีที่สุด
จะไม่ให้เกิดแต่ว่าโดยการคาดการณ์ผมคิดว่ามันเกิดขึ้นได้ครับ
และคนไทยก็คงต้องร่วมมือกันต่อไป
แน่นอนที่สุดครับอันนี้ อันนี้เป็นยืนยันว่าเป็นมาตรการที่จะสามารถป้องกัน ครับ
ไม่ให้แพร่ระบาดเป็นจำนวนมากได้ถ้าเรายังสามารถป้องกันโดย ความเคยชินตระหนัก
ในเรื่องสามมาตรการหลักคือใส่หน้ากากเว้นระยะห่างแล้วก็แล้วก็ล้างมือ
ซึ่งผมเข้าใจได้นะครับว่าคนเบื่อที่จะให้ภาคราชการและภาครัฐพูดแบบนี้
แต่ว่าผมก็ยังเห็นคนใส่หน้ากากอยู่จำนวนมากก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ

ส่วน ตัวผมเนี่ยผมล้างมือประจำแล้วก็แล้วก็ใส่หน้ากากเป็นประจำนะครับแต่อาจ จะมีที่ไม่ได้เจอผู้คนมากๆก็อาจจะ ถอดบ้างซึ่งนี้ทำเป็นนิสัยแล้วครับ ครับครับ ครับอืม ครับ ครับอะวันนี้ขอบพระคุณนะครับท่านครับเวลาหมดนะ ฮะ ยังไงคุยกันใหม่ยินดี ครับ
นะฮะขอบพระคุณครับ สวัสดีครับท่านครับ ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ คุณสา
ปิตุเตชะนะครับถามตรงๆวันนี้หมดเวลานะ